ให้ล้าน

ชีวิตคนเราก็แตกต่างกันไปนะคะนะคะ

มาในรายการของเราคุณต้องมีใจที่จะเป็นนักสู้

คนที่มาในรายการของเราจะมีหลากหลายรูปแบบ

แล้วดูแลคนที่ป่วยอีกหลายคนก็

แล้วก็ท่านที่จะเดินทางมา
อย่างเวทีร้องได้ให้ล้านของเรา

เขาเป็นผู้ชายที่มีอนาคตสดใส

แต่อุบัติเหตุทำให้ชีวิตเขา

เปลี่ยนชีวิตเข้าไปตลอด

ตรงอุ้งเท้ามันมันมันมีสะเก็ดอะไรขึ้น โอ้ย

กินข้าวเยอะๆหน่อย สู้ๆ

นามสกุลเอี่ยมรัศมี
อายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงมา

ผมเกิดมาก็มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์

ร้องเพลงเล่นดนตรี

สุดท้ายก็ได้เป็นแชมป์ภาคตะวันออก

จนกระทั่งครั้งหลังสุดเนี่ย

ห้างเฉลิมไทย จังหวัดชลบุรี

จนวันหนึ่งเลิกงาน

ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเป็นประจำ
แต่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

เขานอนขี่หมอบมากับรถเขา

พุ่งชนผมตรงๆเลย
ก็เข้าที่แขนซ้ายแขนหัก

อยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้ว

ไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย

กว่าจะได้ถ่วงคอก็สายไปแล้วล่ะครับ
ขยับเขยื้อนร่างกายส่วนล่างไม่ได้

ไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้

และถ้าไม่เอาหนังที่ลอกไหม้ออก

หนองก็จะกินเนื้อผมเข้าไปข้างใน

คิดวนเวียนวนเวียนอยู่เรื่องเดียวเลย

ทำให้ผมแข็งแรงขึ้นมา

ก็อยู่อาศัยรวมกันทั้งหมด

อายุก็ เจ็ดสิบหก ปีนี้แล้วครับ

ว่าผมรักเขามาก
ผมก็อยากบอกคุณแม่ว่า

สงสารที่เขาเป็นอย่างนี้

ผมไม่ได้คิดว่าเป็นภาระอะไรเขา
ตัวคุณพ่อคุณแม่หรอก

เขาพิการอะไรเราก็ต้องดูแลกันไป

จะเสียชีวิตก่อนเขา

อาจจะลำบากมากเพราะว่าไม่มี
ไม่มีญาติคนอื่นที่จะมาดูแลแทนเราได้

ทิ้งเอาไว้ให้คุณแม่ก็ใช้สักก้อน

เมื่อผมต้องลาจากโลกนี้ไปจริง

เพื่อจะได้ถึงเวลาตาย

ติดเตียงมายี่สิบกว่าปีนะคะ

แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้จน
ทุกวันนี้หัวใจตกผลึกแข็งแกร่งยิ่งกว่าเพชรค่ะคุณผู้ชม
เขามาเป็นนักสู้ชีวิตได้อย่างไร

ขอต้อนรับคุณจอร์ดเจ้าของร่างกายที่ไร้แรงแต่ใจแกร่ง
ขอทดแทนคุณพ่อแม่ครับเชิญครับ

สวัสดีครับขอต้อนรับคุณซอสสู่รายการร้องได้ให้ล้านนะครับ

วันนี้ต้องขอ อนุญาต คุณผู้ ชมนะครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ
ให้คุณจอร์ดอยู่ในท่านี้นะครับ
เพราะว่าเป็นท่าที่สะดวกที่สุดสำหรับคุณจร
เป็นอิริยบทที่โอเคที่สุดสบายที่สุด
อยากให้สบายที่สุดนะพี่จอร์จคะ นะครับส่วนคุณเป๊กกี้

วันนี้มากับคุณพ่อ เอ่อแล้วก็คุณน้าที่เป็นพยาบาลอีกท่านหนึ่งครับ ครับ ค่ะ

คุณพ่อตอนนี้เจ็ดสิบหกแล้วเจ็ดสิบหกปีแล้ว
นะครับคุณจอร์จสี่สิบเก้า นะฮะประสบอุบัติเหตุตั้งแต่อายุ ครับผม
ก็ต้องนอนมาตลอดเลยครับเพราะว่าลุกเดินไม่ได้
ก็คืออาการของคุณจอร์ดนี่คือ ตั้งแต่โทษนะครับตั้งแต่หน้าอกลงไป
อันนี้คือยังมีความรู้สึกแขนยังได้
แขนยังพอ ได้ ยัง พอได้ครับ สองข้าง ได้ ใบหน้าพูดอะไรได้แต่จากหน้าอกลงไปนี่คือ
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก นะครับแล้วอย่างนี้เรื่องเรื่องเรื่องขับถ่าย
เรื่องขับถ่ายขับถ่ายเองไม่ได้ ก็จะต้องใช้หลาย ๆ อย่างช่วย ไม่ได้
เอาตั้งแต่ทานโยเกิร์ตทานนม แล้วก็ทานยาระบาย ค่ะ
แล้วสุดท้ายพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ก็จะให้คุณพ่อช่วยสวน ค่ะ
พอสวนเนี่ยสวนครั้งเดียวก็ก็ไม่หมด เพราะว่าจะตกประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน
ก็จะระบายท้องครั้งหนึ่ง ครับใช่ครับ ครั้งหนึ่ง ทีนี้ในการรับประทานอาหาร
พี่จอร์จทานอะไรได้บ้าง ก็ทานได้ทุกอย่างนะครับจริงๆแล้วทานได้ทุกอย่างเลย ปกติ
คุณพ่อทำอาหารเก่ง ค่ะดีจัง ก็คือที่บ้านจะมีคุณพ่อคุณแม่
คอยดูแลคุณจอร์ดแล้วในส่วนของตัวคุณจอร์ดเนี่ย
สามารถที่จะดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองอย่างอะไรได้บ้างครับ
ครั้งแรกเลยไม่สามารถทำอะไรได้เลย แขนก็ยกไม่ได้ผอม
หน้าลึกโหลมีแต่กระดูกเต็มไปหมดก็ได้คุณพ่อเนี่ยแหละครับค่ะ
คุณพ่อจะ เอ่อเอากระดาษรองให้เวลาจะพลิกตัวถ่าย ค่ะ
คุณพ่อก็จะช่วยเก็บเอาไปทิ้งให้ ล้างเช็ดให้ เป็นอย่างนี้นานมาก
ทานข้าวเองก็ไม่ได้ คุณพ่อก็จะคอยป้อน คือผมคิดดูแล้วว่า
อยู่สภาพนี้ไปเรื่อยไม่ได้ ก็จะต้อง
เริ่มจากช่วยเหลือตัวเองด้วยการออกกำลังแขนให้ได้มากที่สุด
สุดท้ายก็กลับมายกแขนได้ จากแขนพี่จอร์จที่ใช้ไม่ได้เลย
นิ่งไปหมดเลย ฝึกอยู่นานเท่าไหร่เราถึงเริ่มขยับแขนอะไร
เป็นปีครับเป็นปีโดยใช้เชือกทำเป็นห่วง
แล้วก็ถ่วงด้วยขวดน้ำหนักแล้วก็ถ่วงแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเอง
ก็จะเกิดกล้ามเนื้อด้านนี้ แล้วก็เริ่มทานข้าวเองได้ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็มาคิดว่าทำยังไงไม่ให้เป็นแผลกดทับ
เพราะตอนออกจากโรงพยาบาลแผลแบบประมาณอย่างนี้ครับ
เท่าชาม คือเวลาเราไม่ได้พลิกตัวนานๆเราก็จะมีรอยเขียวช้ำ
ก็เป็นเนื้อตาย แล้วก็ ต้องตัด ทิ้งที่ บริเวณกระเบนเหน็บ เป็นเนื้อเป็น อ่าเริ่มจาก เข้าชามก่อน
ตามจากกระดูกสันหลังลงไป อะครับ ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้กระเบนเหน็บตรงนี้

คือเราจะนอนทับเขามาก อันนี้ตัดออกไปแล้วใช่ครับ
คือในส่วนของเนื้อ ที่เป็นเนื้อตาย อ่า ครับก็ที่สะบักสองข้าง
ก็คือทิ้งน้ำหนักเยอะ ค่ะ ค่ะ ก็ก็จะเน่า ที่หัวก็จะเน่า
คือมันอันเนื่องอันเนื่องเกิดจากตอนประสบอุบัติเหตุแรก ครั้งแรกเลย
แล้วไปอยู่ในแอดมิทในโรงพยาบาล แต่ก็ไม่ได้รับการผ่าตัดแล้วก็
ย้ายจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง โรงพยาบาลนั้นก็คือ
โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา คุณหมอใจดีมาก ช่วยเหลือทุกอย่าง ค่ะ
แต่ด้วยว่าตัวผมเองอะ ตัวผมเอง มันไม่มีกำลังใจเหลือเลย
ณตอนนั้น ณวินาทีนั้นพี่รู้สึกยังไง ครับ อืม ถ้าอธิบายเป็น
ภาษาอย่างอย่างเราทั่วๆไปอย่างเงี้ย ก็คงพูดได้แค่ว่า ค่ะ
โศกเศร้าลันทด แต่ถ้าถ้าเอาภาษาทางธรรมมาพูดอย่างเงี้ย อืม
ค่ะ เขาจะบอกว่าเป็นคำพูดว่าทุกข์โทมนัสโสกะปริเทวะ
อุปายาส จิตใจไม่เหลืออะไรแม้แต่นิดเดียว มีแต่ความเศร้าทุกข์มันลึก
ตรม อยู่ในหัวใจอย่างเดียว ไม่มี ไม่มีความรู้สึกดีๆอะไร
กับใครอีกเลย แม้แต่ตัวเอง อืม
พี่เคยพยายามที่จะตายกี่ครั้ง
เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ทดลอง

ปีได้เจ็ดปี

อะไรครับที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิดกลับขึ้นมา
สู้ชีวิตอยากจะมีชีวิตต่ออยากจะมาดูแลตัวเอง

มีอุปกรณ์อะไรที่คิดขึ้นมาเพื่อ

ไม่อยากให้คุณพ่อไม่อยากให้คนอื่นต้องมาดูแลเรา
ก็เป็นห่วงยางเล่นน้ำของเด็กๆ
เอามาลองก็เป่าเป่าให้ลมพอประมาณ

น้ำหนักมันก็จะไปกดให้พองขึ้นมาพอดี อื
ก้นก้นและกระดูกก้นกบก็จะไม่ไปถูกกดกับพื้นที่นอน

เราก็หาอะไรสักอย่างมาลอง
ไม่ต้องใช้แพมเพิร์สอีกต่อไป ก็เอาเป็นถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยครับมาตัด ใบใหญ่ๆเอามาตัดเป็น แผ่นสี่เหลี่ยมสอดเข้าไปข้างใน ค่ะ
อยู่ในวงกลมๆของห่วงยาง
นี่คือความคิดของเราแล้วมันใช้ได้ผลดีไหมคะพี่
ได้ผลดีจนถึงทุกวันนี้

มีในภาพมีไม้ใช้ทำอะไรไม้ยาวนั่นน่ะ
ก็สารพัดอย่างเกี่ยวผ้าเอามาเช็ดตัวเอามาอาบน้ำ
เราจะเปิดทีวีก็ใช้ไม้เปิดทีวี
เปิดพัดลมก็ใช้ไม้เปิดพัดลม
ผู้ป่วยหนักเนี่ยที่พิการแล้ว
จะต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ที่ว่า
ทุกสองชั่วโมงก็จะต้องมาพลิกตัวทีนึง
ผมก็มันมีโต๊ะเครื่องแป้งเก่าอยู่

ก็เอามาวางบนโต๊ะตอกตะปูให้คุณพ่อตอกให้
เอาไว้สำหรับโขนพลิกตัวไปด้านขวา

พี่จอร์จจากจุดที่แบบอยากจะตายมาตั้งเจ็ดปี

อะไรคือแรงบันดาลใจในการที่ทำให้พี่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้

เราเปิดธรรมะฟังไปทุกวันทุกวัน
ถึงมันจะแบบเข้าหูบ้างไม่เข้าหูบ้าง

ผมก็เปิดตั้งแต่ตีสี่ยันเช้าทุกวัน

เป็นอย่างนี้สิบปี

ความอยากฆ่าตัวตายมันไม่มีอีกแล้ว

จนผมรู้จักกับคำว่าหิริโอตตัปปะเนี่ย
ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป

ก็ถ้าเราฆ่าตัวตายไปอีก เกิด
เกิดอีกกี่ชาติ
มันก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้ครับ ค่ะ
ตั้งแต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาจนถึงวันนี้

แล้วคุณจอร์ดนอนอยู่ได้ฟังได้ศึกษาธรรมะเนี่ย
มันให้อะไรกับคุณจอร์ดบ้าง
ให้รู้จักว่าชีวิตมีคุณค่า ครับ
ถึงจะต้องกลายเป็นคนพิการ
แต่ความพิการเอาไปได้แค่เพียงร่างกายของผม
แต่สิ่งที่ผมไม่ยอมเขาก็คือ
ผมไม่ยอมทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก
เจ็ดปีผมคิดแต่ว่าทำไมเขาต้องมาชนเรา
เขาชนผมครั้งเดียวเอง

ที่ที่คิดภาพตรงนั้นให้เขามาชนผมทุกวันทุกวันทุกวัน

อยู่เป็นกำลังใจให้ตัวเอง

สงสารคุณพ่อสงสารคุณแม่
สิ่งอะไรต่างๆไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆ
ที่จะเป็น จะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวได้
ถ้ายังมีโอกาสอยู่ผมก็จะคว้าเอาไว้
และทำให้ถึงที่สุดทำให้ดีที่สุด
คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับคุณจอร์ดเป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อก็อย่างที่เห็นนะครับ เจ็ดสิบหก

แต่ก็ทั้งเบาหวานความดันสูง
ไขมัน แอล ดี แอล สูง กรดยูริกสูง
จากที่เมื่อก่อนเคยประกอบอาชีพเพาะพันธุ์ลูกสุนัขขาย

ทำทำมาเรื่อยก็เกิด ซบเศร้า
จากเคยมีรถยนต์ก็ถูกยึดไป
มอเตอร์ไซค์ก็เอามาทำเป็นพ่วงข้างซะ
ไป รับจ้างเขาขายของที่ตลาดนัด
อายุเจ็ดสิบหกแล้วต้องดูแลลูก

ก็ดูแลกันไปจนฝ่าจะตายกันไปข้าง
ก็กลัวอย่างคือเราจะตายก่อนเขา

เขา คงจะลำบากคงจะ แย่ยิ่งกว่าอยู่ทุกวันนี้

ดูแลก็เรื่องอาหารการกิน
เรื่องถ่ายแล้วก็ เช็ดตัวอะไรพวกนี้แหละครับ

ในการดูแลเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเยอะไหมครับ
ก็มีของผมบ้าง กับของตัวเขาเองบ้างที่ได้คนพิการได้แปดร้อยไง ก็น่าใช้ ฮะ
จ่ายก็เขาใช้บ้างเราช่วยเขาบ้าง
ส่วนเราสองคนเนี่ย ของคุณพ่อยังเป็นบำนานไหม
ของผมได้เดือนละเก้าพัน

ปกติถ้าออกก่อนต้องสิบปีครับ
ถ้าอยู่อีกสิบปีคงก็ได้เยอะแหละ

พี่จอร์ดไม่ได้ออกจากบ้านมากี่ปี?
ก่อนก่อนตอนนี้ครับ หกเจ็ด ปี
ก็จะตกประมาณ สิบหก ปี สิบเจ็ด ปีที่ไม่เคยได้ออกไปไหนเลยนอกจาก

แล้วบ้านเนี่ยมันมันผูกพังเยอะ
หน้าห้องผมก็จะมีร่องมีรู
พวกพี่ๆกู้ภัยที่มาช่วยพาผมส่งโรงพยาบาล
เวลาจะไปหาหมอทีก็มีกู้ภัยมารับ
คุณกู้ภัยก้าวถอยหลังก็ ตกลงไปในร่อง
บ้านผมอยู่ในทะเลติดกับ ทะเล ค่ะ

แต่ปรากฏว่าคุณพี่กู้ภัยเขาอะ
ตัวเขาบาดเจ็บแต่เขาไม่ยอมปล่อยผมออกจากมือเลย
ผมไม่รู้จะตอบแทนว่าคุณได้ยังไงวันนั้น
กู้ภัยของอะไรคะเนี่ย ของไตร

พี่คะชนบุรีนะคะไตคุณธรรมนะคะ

นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะ
ที่คุณจอร์ดได้มีโอกาสได้มาพูดถึงชีวิตของตัวเอง
โอกาสมาพูดให้กับกำลังใจของคนที่
อาจจะหนักกว่าคุณจอร์ด
หรือเปล่ากับคุณจอร์ดให้มีแรงที่สู้ต่อไปว่าเขายัง
ช่วยตัวเองแม้กระทั่งเป็นขนาดนี้นะครับแล้ววันนี้คุณจอร์ดได้มีโอกาสมาออกรายการร้องได้ให้ล้าน
มีคนชมเป็นล้านคนตอนนี้ที่ชมคุณจอร์ดอยู่นะครับ
ทุกคนคงเป็นกำลังใจให้กับคุณจอร์ดเลยทีเดียว

รายการเรามีเงินทุนให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับ

ถ้าทำได้คือร้องเพลงได้ถูกต้อง
เฉพาะเนื้อเพลงอย่างเดียวเลยนะครับสิบเพลงได้เลย
คุณจอร์ดล่ะครับมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับ
คุณจอร์ดต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
หมื่นน่าจะพอ หก

ซ่อมรถหมื่นกว่าบาท ค่ะ
เปลี่ยนหลังคาห้องนอนไม่น่าเกินห้าพัน ทำ ครับ
ทำรั้วบ้านทำพื้นบ้านทำประตูบ้าน
ตรงนี้ผมว่าน่าจะสามหมื่นกว่า
นี่คือเป็นการทำให้คุณพ่อคุณแม่

ไม่เอา ไม่รู้จะเอาอะไร
หกหมื่นบาทคุณจอร์ดสี่เพลงเท่านั้นเอง
กับสามตัวช่วยที่จะคอยพยุงพี่ใน เพลงที่พี่ร้องไม่ได้นะครับ

แข่งขันของเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์หยุด
นะครับนอกจากจะมีสิทธิ์นี้เท่านั้นเองก็คือการใช้ตัวช่วยแต่ก่อนจะใช้หรือไม่ใช้เรามาฟังกันเลย
อินโทรก่อนเลยนะครับว่าเพลงนี้มันจะเป็นเพลงอะไรคุณจอร์จจะไหวไหมหรือว่าต้องใช้ตัวช่วยไหมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรมาเลยครับ

นะคะ เป็นไงครับเพลงนี้ พอจะรู้จักไหมครับคุณจอร์จ
รู้จักครับพอทราบอยู่ ผมไม่ค่อยได้ร้องแต่ฟัง

ครับแต่จะเป็นเพลงอื่นของครูแอ้วที่ที่ผมร้องแต่ไม่ใช่เพลงนี้ ไม่ใช่เพลงนี้
ก็ถ้าแบบนี้นะครับคุณจอร์ดก็ตัดสินใจได้นะครับเพราะว่าเรามีตัวช่วยอยู่
ทั้งหมดหกตัวช่วยนะครับหกแผ่นป้ายด้วยกันแตกต่างกันไปนะครับ
สามารถเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายด้วยกัน จะใช้ทีเดียวหมดหรือใช้เพลงละแผ่นก็ได้นะครับ
คุณจอร์ด จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

ไม่ใช้ก็คือร้องเลยนะครับ
ก็ต้องร้องให้ถูกนะครับจนกว่าดนตรีจะจบนะครับ
กฎเกณฑ์กติกาของเราเหมือนกันทุกคนไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนะครับ
แต่สำหรับคุณจอร์ดเราให้สิทธิ์พิเศษให้นอนร้องได้อย่างนี้ต้องเอ็นลาบถึงจะร้องได้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าหายใจได้แค่ครึ่งปอดนะครับ ค่ะ
ถ้านั่งร้องแล้วลมไม่ออกเสียงก็ไม่ออกอะครับ

เอาละครับพร้อมนะครับคุณจอร์ด
ขอให้ถูกต้องนะครับเพลงแรกขอให้ผ่านไปได้
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

หัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงหลบลี้หนีนา
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนาไปร้ายหรือลง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เธอคิดเช่น ไรหนีไป เมือง

เธอบอกให้รักแล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ไหน
กลับมาหาพี่ที่รัก พี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแร
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตาย้อนมาบ้างสิ
เธอมาได้ดี
ใจพี่เสื่อมโทรม